ผักชีราคาแพงเขาบ่นกันมาเป็นสัปดาห์แล้วนะ
ใช่ค่ะเขาบอกว่าอุ๊ยทำไมราคามันดีดไปเยอะเหลือเกินค่ะ
กิโลกรัมละสามร้อยสามสิบกิโลกรัมละสี่ร้อยไปห้าร้อยก็มี

ใช่ค่ะพ่อค้าที่ขายยำปูม้านี่เขาก็แปลกใจเหมือนกัน
ถึงขั้นหยิบมือถือมาอัดคลิปถามว่าทำไมผักชีมันแพงแพงค่ะ ครับ
สอบถามผู้รู้หน่อยนะครับ ผักชีทำไมมันแพงขึ้นโหดจังครับ
ตอนนี้โลเกือบสี่ร้อยแล้ว ผมงงมันปลูกกระดินทองคำหรือเปล่าครับเนี่ย

ใครรู้บ้างครับว่าทำไมผักชีมันแพงขนาดนี้
โอ้โหเขาหยิบมาแล้วดูราคาถามราคาแล้วบอกไม่ไหวจริงฮะ
ใช่ค่ะนี่แหละทีนี้ชาวเน็ตเขาก็ไปคอมเมนต์

เพราะว่าเขาบอกว่าช่วงนี้ฝนตกน้ำท่วมหรือเปล่า
ที่ผ่านมาเนี่ยนะผักชีเนี่ยมันก็จะปลูกยาก
ถ้าเกิดว่าใบหรือว่ารากเน่าหรือว่าโดนฝนหนักเนี่ยแน่นอนค่ะ

บางคนก็บอกว่าเอาจริงนะช่วงที่เป็นปลายฝนต้นหนาวเนี่ย
ผักชีมันจะแพงแบบนี้แหละทุกปีเลย
เพราะว่าปลูกยากกว่าช่วงอื่น
ราคาเนี่ยมันก็จะแพงมาตั้งแต่หน้าสวนแล้ว
ทีนี้มาเจอเรื่องน้ำมันอีก
น้ำมันแพงมันก็ส่งผลกระทบเกี่ยวกับค่าขนส่ง
นี่เอาจริงนะทีมข่าวของเราก็ไปสอบถาม
ที่ตลาดสี่มุมเมืองเหมือนกัน
ปัจจัยที่ทำให้ราคาผักมันแพงมาจากอะไรได้บ้าง
เขาก็บอกว่าน้ำท่วมหลายจังหวัดช่วงที่ผ่านมา
อย่างผักชีแหล่งใหญ่ของเขาเลย

แล้วที่ผ่านมาเนี่ยพอเพชรบูรณ์เจอพายุเจอน้ำท่วมเนี่ย

เขาบอกว่าผักชีจริงแล้วเป็นผักที่ปลูกยากค่ะ

เกษตรกรที่ปลูกผักชีต้องเชี่ยวชาญนะ
เพราะเขาต้องการฝนเหมือนกับฝนเป็นน้ำแบบฝนอ่อน
ตกหนักปั๊บใบช้ำทันทีเพราะว่ามันพืชที่บอบบาง
ใช่ค่ะเนี่ยสิ่งสำคัญแล้วพอมาน้ำท่วมนะคุณ
บางทีเวลาขนส่งเจอทางตัดขาดอีก
รถต้องอ้อมไปทางอื่นผักที่มันเก็บมาเรียบร้อยแล้ว

ขายไม่ได้ราคาอีกราคามันก็เลยแพง
ผู้สื่อข่าวของเราค่ะลงพื้นที่สำรวจที่ตลาดสดเทศบาลสอง
ที่อุทัยธานีนะคะราคาผักสดหลายชนิดเนี่ยขยับขึ้น

โดยเฉพาะพวกผักโรยต่างค่ะ
ผักชีขึ้นช่ายเนี่ยกิโลกรัมละสามร้อย

ต้นหอมนี่โลละร้อยแปดสิบนะ
ถั่วฝักยาวผักกาดขาวนี่โลละร้อยห้าสิบ
แล้วผักอื่นมันก็แพงกว่าปกติเหมือนกัน
พ่อค้าเขาบอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยกล้าเอาผักมาขาย

จะมีก็เฉพาะคนที่จำเป็นต้องใช้ผัก
แล้วมันก็ส่งผลกระทบกับร้านพวกอาหารตำสั่ง

กลายเป็นว่าร้านเองก็ต้องแบกรับภาระต้นทุนที่มันสูงขึ้น
คุณผู้ชมที่เป็นทั้งพ่อบ้านแม่บ้าน
แล้วก็ผู้ค้าผู้ขายร้านอาหารตามสั่งอะไรต่างเหล่านี้
คุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามาบอกต่อกันหน่อย
หรือว่าทางเฟสก็ได้นะส่งข้อมูลเข้ามาหน่อยนะฮะ
ราคาเป็นยังไงบ้างเขาบอกบางร้านนะคุณ
งดทำพวกเมนูแบบต้มจับฉ่ายอะไรแบบนี้

บางร้านที่ทำผัดกะเพรา
อาหารพื้นบอกว่ากะเพราก็ขึ้นราคา
โอ้โหต้องนับใบเลยนับใบในการเอาไปผัดนะคุณ
ใช่ค่ะแล้วพวกร้านยำต่างโดยเฉพาะยำทะเล
เขาบอกว่ากลายเป็นว่าของทะเลเนี่ย
คือมันจะถูกกว่าผักโรยด้วยซ้ำ

พอมันเกิดแบบนี้น้ำท่วม

มันก็จะขยับเข้าสู่ภาวะปกติด้วย
นี่คุณอาบริยาก็ไปเช็คราคาของผักชีวันนี้มาให้ใช่ไหมฮะ
ใช่คือดิฉันดูทางกระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายใน
เขาก็มีการรายงานภาวะราคาสินค้าจำหน่ายปลีก
อันนี้เฉพาะในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ
คือราคาสินค้ามันลดลงเมื่อเทียบกับวันก่อน
อย่างผักชีลดลงเหลือกิโลกรัมละ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาท
แล้วก็ผักอื่นราคามันก็ลงลงมาอย่างกะหล่ำปี
ก็ลดลงมาต้นหอมเนี่ยเมื่อกี้โลละเป็นร้อยใช่ไหม

อันนี้ราคาค้าปลีกเหรอเอาให้ชัวร์นะ
ในพื้นที่กรุงเทพด้วยนะ
เพราะว่าโอ้โหนึกว่าเป็นราคาขายหน้าสวนนะเนาะ
ราคาหน้าสวนพอมาถึงตลาดก็จะสูงอีกหรือเปล่า
ต้องไปควบคุมราคากันให้ดีนะครับ